แต่ว่าตอนนี้มันมีกระแสข่าวลืออะไรเยอะแยะค่ะ

แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะหารายได้ทำเป็นของที่ละลึกอะไรอย่างนี้
โอ้โหโค้ชนบหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมหมูป่าต้องออกมาบอกนะคะว่า
ไม่ขายทีมหมูป่านะคะไม่ได้จะทำของที่ระลึกอะไรมาขายนะคะ
ส่วนการฝึกซ้อมน้องเดี๋ยวรอก่อนรอสักพักหนึ่งก่อน
ให้ร่างกายแข็งแรงแบบสมบูรณ์ก่อนแล้วก็ให้น้องได้ทำการบ้านก่อนเนาะ

นายกิติพงศ์อินตใจรองประธานทีมฟุตบอล
ทีนท็อกหมูป่าอาคาเดมี่แม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
พร้อมด้วยที่ปรึกษาและหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะคะ
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราแล้วค่ะว่า
ก่อนหน้านี้มันมีสื่อโซเทียลนำเสนอข่าวว่า

แล้วเขาจะหารายได้ทำเป็นของที่ระลึกขายด้วยนะ
ก็ออกมาปฏิเสธนะคะว่าเป็นข่าวลือค่ะ
ไม่จริงนะคะไม่ขายทีมฟุตบอลนะคะ
ไม่มีของที่ระลึกอะไรมาขายด้วยนะคะ
นายกิติพงศ์บอกว่าทีมสโมสร

ก่อตั้งเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อย
นายกมลจันทาภูลหรือโกหลงเจ้าของร้านโรงเตี๊ยมหนึ่งหกแปดเป็นสปอนเซอร์หลัก
แล้วก็ตัวนายกิติพงศ์เองเนี่ยค่ะร่วมด้วย
มีบรรดาร้านค้าผู้นำชุมชนในอำเภอแม่สาย
ร่วมสนับสนุนวัตถุประสงค์ก็คือเขาอยากจะส่งเสริมเด็กๆอะค่ะ
ให้เด็กได้มีโอกาสในการเล่นฟุตบอล

ทางสโมสรเขาสนับสนุนเรื่องของอุปกรณ์เรื่องของเสื้อผ้าเรื่องของค่าใช้จ่าย
ถ้าหากว่าต้องเดินทางไปแข่งขันนะคะ
ที่โซเชียลมาลงเนี่ยว่าโอ้โหคนสนใจติดต่อซื้อทีมหมูป่า
เขาก็ยืนยันว่าไม่ขายร้อยล้านพันล้านก็ไม่ขายค่ะ

ก็เลยมีคนแบบจะขอซื้อหรือว่าอยากจะขายอะไรแบบนี้
เนี่ยแล้วก็มีคนแอบอ้างค่ะว่า
เดี๋ยวจะมีของที่ระลึกจากทีมหมูป่าออกมาขาย
มีกระเป๋ามีย่ามเป็นแบบที่เด็กใช้อะไรแบบนี้

คะ มันเป็นข่าวองค์กร

นะฮะเนาะหรือว่าบางคนที่ว่ามองในภาพรถของทีมผู้บริหารนะฮะนะคือในข่าวในจุดเนี้ยมันบ่มีมูลความจริงนะฮะ ถึงแม้จะ

บ่ขายครับ น้องบ่ขาย
ทำงานกันมาถึงโคตรนกผม
โกหลงโกหลงพัดเนาะทำมา
ด้วยใจกันและทีมผู้บริหารเห็นอีกสิบกว่าคน ทำมาด้วยใจแบบจิตอา
ที่เป็นใดที่บะดีครับ

ฝันกันว่าจะนำทีมหมูป่าไปแข่งในหลีก
ใบสมัครไปเรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ในช่วงของการเตรียมความพร้อมนะคะ
หมายของทีมก็คือปั้นเด็กไปเล่นในระดับที่สูงขึ้น
ตามความสามารถที่เด็กแต่ละคนจะไปได้
ตอนนี้มีการถูกทาบทามจากทีมต่างให้ไปคัดตัวแล้วค่ะ
แต่อยากจะให้เด็กใช้เวลาอยู่กับครอบครัวก่อน
ให้ความสำคัญกับเรื่องการเรียนก่อนค่ะ
เรียนมานานนะคะการบ้งการบ้านน่าจะเยอะ
ส่วนการกลับมาฝึกซ้อมเนี่ยเดี๋ยวรอความพร้อมของน้องก่อนค่ะ
ก็เตือนนะคะว่าใครที่จะมาแสวงหาผลประโยชน์

เนี่ยหยุดซะนะหยุดนะคะ
เพราะว่าจุดประสงค์ในการจัดตั้งชมรมในเรื่องของทีมนี้เนี่ย
เขาไม่ได้มุ่งหวังแสวงหาผลประโยชน์อะไรเลย
ก็เพื่อน้องได้เล่นกีฬาได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ

คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องดูแทนน้องว่าเราจะทำอะไรก่อน
ตอนนี้ ไป ไล่เรื่องการเรียนให้ทันเพื่อนก่อน
แล้วก็อยู่กับครอบครัวให้มากที่สุดก่อน

เอากำลงกำลังแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ